บินขึ้นเหนือร่องใต้คิดว่าแอร์โฮสเตจคิดว่าสจวดนะคะ
เอ๊ะจีรากรตอนนี้งานแน่นมากนะฮะ
ผ่านกันมาครึ่งปีแล้วงานยังไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
มันไม่ค่อยเอื้อต่อการเดินทางสักเท่าไหร่
แล้วนักร้องอย่างพี่เอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวไปจังหวัดนู้นทีไปจังหวัดนี้ที
นั่งเครื่องบินช่วงหน้าฝนแบบนี้โอ้โหใจตุ้มต่อมนะฮะ
หลายจังหวัดเลยทั่วทุกภาคฝนฟ้าร้อง
พี่เอ๊บอกว่าเครื่องเนี่ยทั้งสั่นทั้งสาย
ร้องจนเจ้าตัวเนี่ยยังภาวะอยู่เลยนะคะ
ร่ำอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะเพิ่มค่าประกันชีวิตแล้วละมั้ง
บินช่วงนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าอากาศ
ใช่พี่แล้วก็บรรยากาศข้างบนไม่ดีเลยพี่กลัว

ก่อนไปขอนแก่นขอนแก่นเสร็จแล้วภูเก็ตภูเก็ตเสร็จแล้วอุดรอุดรเสร็จแล้วเชียงใหม่
พี่ เละเทะไปหมดเลยคือ save save save หัวใจตัวเองไว้ดีๆพี่
เพราะผมเป็นคนที่ชอบกลัวที่แคบอยู่แล้วอะเวลามันเจออะไรที่มันตื่นเต้นอะไรมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่
เขาเรียกว่า save มรดกตัวเองดีๆ ประกันชีวิตให้ปลอดภัย ใช่ใช่พี่นั่นแหละฮะรักษาสุขภาพด้วยเพราะบินเช้าๆด้วยนะพี่
ทั้งลูกทั้งเมียรออยู่ที่บ้านไงเป็นห่วงด้วยแล้วอีกอย่างแบบคนกลัวที่แคบนะที่ฉันเข้าใจคุณอย่าขี้กลัวเวลาขึ้นเครื่องบิน
มันจะเครียดมันจะเหนื่อยกว่าคนปกตินะคะ ไม่เป็นไร มีงานดีกว่าไม่มีคุณ จริงไหมล่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แนะนำเดินเอาแล้วกัน เอออดทนอดทน